คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมยังจำโมเมนต์สุดซึ้งของพี่ก้อยกับพี่ตูนที่เขาขอกันแต่งงานไปก่อน
อันนี้ยังทำกันได้ใช่ไหมหลายคนถึงกับน้ำตาแตกเพราะว่าลุ้นให้ทั้งสองคนเนี่ยมีข่าวดีสักที
แต่ไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าแพลนสละโสดจริงของทั้งคู่เนี่ยมันเมื่อไหร่กันแน่
จนกระทั่งเมื่อวานนี้ค่ะพี่ก้อยได้บอกเอาไว้ในไอจีของเธอ
ว่าหากไม่มีสถานการณ์โควิดสิบเก้าระบาด
เมื่อวานนี้ซึ่งก็คือวันที่หกมิถุนายนวันที่หกเดือนหกเนี่ย
เป็นวันที่ทั้งคู่ตั้งใจว่าจะเริ่มต้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน
ก้อยบอกว่าหากเป็นไปตามแผนเดิม
แต่เธอก็เชื่อว่าทุกอย่างถูกจัดสรรไว้แล้ว
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมมีเหตุผลของมัน
สิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือการจับมือกันแข็งแรงไปด้วยกัน
บอกด้วยนะคะว่ามาถึงตอนนี้รู้เลยว่าสุขภาพคือสิ่งสำคัญที่สุด
ชีวิตคงจะไม่มีความหมายเลยหากเราประสบความสำเร็จมีเงินมากมาย
มีคนที่รักแต่ร่างกายกลับรักษาไว้ไม่ได้
และแม้งานแต่งจะไม่ได้ถูกจัดขึ้นตามกำหนดอย่างที่ตั้งใจนะคะ

เพราะยังเดินหน้าทำความดีส่งต่อความช่วยเหลือไปยังคนที่ได้รับความเดือดร้อน
ด้วยการเดินทางไปที่ตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
อบของให้น้องให้ชาวบ้าน
รวมถึงมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ด้วยนะคะ
สุดยอดจริงเลยนะทั้งพี่ก้อยทั้งพี่ตูนเลยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนคนนี้ก็ต้องชื่นชมเหมือนกันค่ะ
สำหรับไม้พัทรเดชนะคะต้องบอกว่าช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดเนี่ย
เราจะเห็นหนุ่มไม้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้าน

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเห็นข่าวหลายสถานสงเคราะห์
หรือมูลนิธิลำบากกันมากเพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี

แถมก่อนหน้านี้ไม้เห็นข่าวคุณครูจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นย่านเสรีไทย
ต้องออกไปนั่งขายของเพื่อหาเงินค่าเทอมให้เด็ก

ซื้ออุปกรณ์การเรียนนมกล่องขนมน้ำดื่มมาให้น้อง
ไมค์บอกนะคะว่าตัวเขาเองอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กน้อยที่ช่วยเหลือพี่น้องคนไทยได้
แต่ก็อยากช่วยเหลือให้ได้มากที่สุด
และคิดว่ายังมีอีกหลายที่ที่ยังลำบากกันอยู่
เจ้าตัวก็จะทยอยไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ
บอกเลยว่าหนุ่มคนนี้นี่หล่อทั้งภายนอกและหล่อทั้งภายในจิตใจจริง
เพราะตั้งแต่เกิดสถานการณ์โควิดมานะ
ไม้พัทรเดชเนี่ยถือว่าเป็นดาราเบอร์ต้นที่ให้ความช่วยเหลือไปเป็นคนแรกๆเลยและยังคงทำอย่างต่อเนื่องอะ
เอาล่ะถ้าตอนนี้วินาทีนี้ถ้าใครช่วยกันได้อะไรนะคะก็ช่วยกันแล้วกันเนาะนะคะ